เขาก็จะมีเทคนิคการขายที่แตกต่างกัน
อย่างเช่นคนนี้ฮะบอกเลยว่าแต่งตัวเป็นซุปเปอร์ฮีโร่
แล้วขายก๋วยเตี๋ยวสร้างเอกลักษณ์ให้กับตัวเอง

ผมจำพี่เขาได้ พี่เขาน่าจะอันนี้น่าจะนะถ้าไม่ใช่ขออภัย น่าจะขายอยู่แถวลาดปลาเค้า จริงเหรอ ค่ะ
บ้านผม แล้วเขาย้ายร้านแล้วไปขายแถวนนทบุรีงามวงวาน คาเมนไรดาไรดา ไร ดา จริงเหรอ คาเมนไรดอ ไร ดา เราดูบ่อยเนาะเรา ถ้าใครทันทันยุคนั้นนะจะคุ้นกับเพลงนี้

พี่คนนี้ชื่อว่าคุณเวทพิสิทธิ์หรือพี่นะ
บอกเลยนะว่าร้านนี้ขวัญใจชาวออฟฟิศ
แล้วก๋วยเตี๋ยวเขาก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
น่ากินน่าทานจุดเด่นของเขาคือ
ตัวเขาเองนี่แหละการแต่งแบบไอ้มดแดง
นี่เขารักไอ้มดแดงมาก
ถ้าผมจำไม่ผิดตอนที่แกอยู่ร้านที่ ลาดปลาเค้า ลาดปลาเค้า
แกจะแต่งอย่างเงี้ยในร้านแกก็จะมีแต่ไอ้ตุ๊กตุนตุ๊กตาไอ้มดแดง ใช่และไอ้ ตัวลูก น้องอะคือเป็นนักสะสม อืม โอ้ดูดิ
ตัวลูกน้องที่เป็นลูกน้องตัวร้ายอะ กิ๊กกี้กากากิ๊ก กี้กากาเยอะมากไอ้ตัวดำๆนั่นน่ะ เออ เออ

แล้วผมบอกให้ก๋วยเตี๋ยวเขาเป็นเอกลักษณ์ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
เขาจะใส่อะไรปลาท่องโกทอดกรอบ
เหรอ ใส่ลงไปด้วยมันจะเพิ่มความกรอบความอร่อย
แล้วนี่ดูแฟนคลับพวกไอ้มดแดงก็ไปอุดหนุนกันเยอะนี่
ต้มยำก็เป็นแบบนี้ น่ากินอุ้ยน่ากินนะ คุณ
ราคาไม่แพงปกติทั่วไปธรรมดาห้าสิบห้าพิเศษหกสิบห้า

พิกัดร้านตอนนี้นะถ้าจะไปอุดหนุนตอนนี้ นะ จ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวรายเดอร์ขายอยู่หน้าตลาดตลาดพงเพชร
ถนนงามวงวานจังหวัดนนทบุรี อยู่ตรงแยกพงเพชรป่ะ
ถ้าแยกพงเพชรก็หาง่าย งามวงวานอะ อ่างามวงวาน
ที่มันจะมีสะพานข้ามไปสะพานพงเพชรอะนี่แหละ
สะพานพงเพชร
ไปตรงข้ามสะพาน

แค่ขับลงมาข้างล่างแล้วจะเจอแถวแยกพงเพชร
ไล่ดา ไล่ดา

ไม่ใช่ผมเคยไปทานที่ตอนเขาอยู่แถวลาดประเขา
จะจำได้แหละหน้าอย่างคุณไม่น่าจำ